คุณผู้ชมมาดูกันต่อดีกว่ากับข่าวนี้นะคะ

ไม่ได้พูดอวยกันเองนะดูแล้วแบบสนุกจริง

ซึ่งมันมีเรื่องหนึ่ง

ยายมดดำพี่มดดำเนี่ยเขาเมาพี่หนุ่มกัญชัย

พี่มดดำเขาบอกว่าเวลาเขามีภารกิจสิบแปดบวก
เขาบอกอย่างนี้นะสคริปต์นะคะถ้าเราเล่าเอง

แล้วก็คือพี่หนุ่มก็จะชอบโทรมาเหมือนโทรมากวน

เคยบอกว่าถ้าไม่รับนะคะก็จะไม่หยุดโทร
พอหลายเข้าก็อดทนไม่ไหวต้องขึ้นเสียงนะคะ

ไม่ต้องโทรมานะฉันกำลังฟิเจอร์ลิ่งอยู่

พี่หนุ่มก็เลยต้องยอมถอยกลับไปค่ะ
เรียกว่ารีบคืนความสุขให้พี่มดดำไปเลยล่ะค่ะ

ไปย้อนฟังนิดนึงนะคะแซ่บมากจริงค่ะ

คือบางทีอะหนุ่มอะชอบโทรศัพท์มาทำอะไรอะ ก็เออ
พี่หนุ่มวางก่อนได้ไหมเออเป็นเรื่องนี้พี่หนุ่มวางก่อนนะ
วางก่อนเนอะเพราะเดี๋ยวมันหมดหมดค่าชั่วโมง
มันชั่วโมงที่สองนะคุณต้องจ่ายเพิ่ม

นางไม่วางออฟอีพี่หนุ่ม หยุดแล้วก็วาง
ทำไมเด็กมากูจะรีบเดี๋ยวมันเพิ่มค่าชั่วโมง
อ๋อไม่ใช่อะไรที่ไม่รับเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเสียค่าชั่วโมงเพิ่ม

ไม่ทันแล้วแหละเธอใส่ไม่ทันแล้วแหละเรือน ก็คง
แม่คงมีตังค์เยอะคงไปแจกจ่าย
ไม่หรอกคุณผู้ชมความแซ่บยังมีต่อนะคะ
ติดตามกันได้จัดจ้านย่านวิพาพี่หนุ่มพี่มดดำ

อาทิตย์หน้าห้าโมงเย็นแต่ว่าเอาจริงนะทำให้รู้เลยนะว่าทำไมพี่หนุ่มถึงซื้อโทรศัพท์ให้พี่มดดำ
ซื้อให้พี่มดดำรับสายพี่หนุ่มคนเดียวไง

ไม่อยากติดโทรศัพท์ความลับเขาเยอะ